ก็เลยพาลูกชายไปบวชตั้งใจให้ไปบวชเรียน
ไปบวชมาถูกพระเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศครับ
เนรท่านเนี่ยต้องมีเคราะห์ต้องสะดอกเคราะห์
พาเข้าไปที่เต็นต์นอนแล้วก็ทำการล่วงละเมิดทางเพศ
สามเณรก็ทนไม่ไหวโทรบอกแม่พาผมกลับเถอะผมไม่อยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วนะฮะทีนี้พอไปถึงปุ๊บพระรูปนี้ศึกเลย

แบบไม่อยู่เลยฮะแต่บอกว่าเขาไม่ผิดนะแต่เขาก็ศึกเลยเหมือนกัน
ก็บอกว่าจริง แล้วมีสามเณรหลายรูปนะคะนะฮะ ครับ
ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยพระรูปนี้ตอนนี้ไม่ได้เป็นพระแล้ว
ออกมาแล้วแต่ว่าก็มีอีกมุมหนึ่งบอกว่าสามเณรรูปเนี้ย
ที่ตอนนี้ก็ศึกแล้วเหมือนกัน ที่เป็นอดีตสามเณรแล้ว ใช่ครับ
อ้างว่าถูกล่วงละเมิดเนี่ยเป็นเรื่องโกหก
เพราะว่าตัวเองอยากศึกออกมาไม่อยากจะบวชเนร
แล้วก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องนี้เลยมีสองมุม
ใช่ครับพาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ

คือทางด้านของตำรวจภูทรโคกงามเนี่ย

คืออดีตสามเณรสามรูปนี้นะฮะ

นายวุฒิบุญชมแสงหรือว่า
กระทำอนาจารย์และสำเร็จความไคร้
ขณะที่บวชเป็นเนรอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม

ว่าสาราตรงนี้เป็นสาราการประเรียน

พาพ่อแม่ของอดีตสามเณรทั้งสามรูปเนี่ย

พระพิชยวัฒน์หรือพระเดี่ยว
แล้วก็สามเณรร่วมยี่สิบรูป

อดีตสามเณรสามรูปนี้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
ระหว่างนั้นก็มีการกระทบกระทั่งกันด้วย

ขอให้ตำรวจตรวจปัสสาวะอดีตสามเณรด้วย

พระเดี่ยวเนี่ยเคยทำร้ายสามเณร

พาอดีตสามเณรไปชี้จุดเสร็จแล้ว

ก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันมันเป็นเรื่องของการเรื่องละเมิดนี่

บอกว่าที่เกิดเหตุมีเรื่องทะเลาวิวาสกันประมาณสักหนึ่งทุ่ม
เด็กที่บวชเป็นสามเณรอยากศึก
ก็เลยขึ้นไปกราบขอพระอาจารย์วุฒิเนี่ย
แต่การศึกแน่นอนต้องให้คุณพ่อคุณแม่ยินยอม
พ่อแม่มาถึงก่อนถึงจะศึกได้ถ้าไม่มีผู้ปกครองรับรู้ก็ศึกไม่ได้ สามเณรก็เลยไม่พอใจเดินลงมารอพ่อแม่โดยมีพระแล้วก็สามเณรทุกรูปเนี่ยนั่งอยู่บนศาลาเพื่อรอทำวัดกันอยู่แต่สามเณรไม่ขึ้นไปทำวัดหลังจากนั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมง
พระอาจารย์ก็ให้พระพี่เลี้ยงไปตามสามเณรสามเณรก็แสดงอาการไม่พอใจ
จากนั้นก็เห็นท่าทางไม่ดีแล้วก็เดินลงไปเห็นสามเณรดักรออยู่ด้านหน้า
จึงต่อว่าไปนะฮะจากนั้นสามเณรรูปหนึ่งวิ่งเข้าไปเขาใช้คำว่ากระโดดถีบพระเดี่ยวเลย
แล้วก็มีคนเข้าไปห้ามปรามมันก็ชุนละมุนขึ้นสุดท้ายไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
ส่วนการรุมทำร้ายสามเณรยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ถ้าไม่มีผู้ปกครองรับรู้สึกไม่ได้พระอาจารย์เด็กก็น่าจะไม่พอใจ
ก็เลยเดินลงมาแล้วก็รอพ่อแม่อยู่ แต่พระทั้งหมดทุกคนทุกรูปนั่งอยู่บนศาลาเพื่อรอทำวัด
พวกเขาก็ไม่ขึ้นไปทำวัดเราก็ทำวัดไม่ได้เพราะว่าต้องมาให้พร้อมกันกฎของที่วัดถึง
เริ่มการสวดมนต์ปฏิบัติเลี้ยงต่อทุกรูปอะครับ

ก็มีอาการกระโชกโงกงากไม่พอใจกัน

เราก็เลยเดินไปดักรออยู่ข้างหน้าเลย

ถ้าใครให้พระอาจารย์รอ

ซึ่งทุกคนเห็นวิ่งกระโดดถีบเข้ามาหาผมเลยครับ

อาการสาหัสไม่ได้มาเดินอยู่อย่างนี้ไม่ได้มาเสนอหน้าหน้าสื่ออย่างนี้แน่นอน อันนี้เป็นฝั่งของพระที่
สำนักปฏิบัติธรรมนะฮะ มาฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้างคุณผู้ชมฟังอดีตสามเณรอันนี้ตอนสัมภาษณ์ยังยังเป็นสามเณรอยู่ ล่าสุดตอนนี้เป็นอดีตไปแล้วนะฮะคือสามเณรผู้เสียหายเนี่ยที่ถูกพระสงฆ์เจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเขาบอกว่าเป็นการ อืม ค่ะ
สำเร็จความไคร่ ก็เปิดเผยกับทีมข่าวของเราคุณกิติศักดิ์นะฮะบอกว่าถูกพระสงฆ์รูปดังกล่าวเนี่ยเรียกให้เข้าไปที่เต็นท์นอน อ้างว่าอะสามเณรมีเคราะห์ต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์

แต่ไม่กล้าจะบอกใครเพราะว่ากลัว

ทนไม่ไหวก็โทรไปบอกแม่ให้ไปรับหน่อย

นอกจากตนเองแล้วยังมีเพื่อนสามเณรอีกสามรูป
ถูกกระทำลักษณะเดียวกันด้วย
และยังถูกพระพี่เลี้ยงทำร้าย

ให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทร
โคกงามเป็นหลักฐานนะครับ

มาเล่าให้น้องฟังน้องก็บอกว่าโดนเหมือนกัน อีกกี่องค์อีกกี่องค์ครับ องค์ที่กล้าพูดก็อยู่นั่นอีกหนึ่งองค์และคนอื่น
ก็ไม่รู้ไม่กล้าพูดครับ แต่ที่เรารู้ว่ามีครับแต่เพื่อนของอีกองค์หนึ่งครับ เห็นว่ามีการรุมทำร้ายกันด้วยเหรอ โดนทำร้ายจาก ลูกศิษย์พระอาจารย์นะครับ เรียกให้ขึ้นไปศาลาครับ แต่ตอนนั้นรอแม่มาครับ ทำไมครับทำไมต้องทำร้ายกัน แล้วทำไมเขาจะต้องเรียกให้ขึ้นไปบน
บอกให้ไปเคลียร์อะไรไม่รู้ครับแต่ผมบอกว่ารอแม่ก่อน

เคลียร์นี่เคลียร์คือเคลียร์เคลียร์อะไรครับผม

ข้อมูลก็ไม่ตรงกันพระเดี่ยวบอกอย่างหนึ่ง
สามเณรบอกอีกแบบนึงนะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปถามแม่ของอดีตสามเณร
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะบอกว่า
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยมีเจ้าคณะตะมนต์รูปหนึ่งติดต่อมา
ผ่านทางผู้ใหญ่บ้านขอให้เธอยอมความ
คือไม่เอาเรื่องกับพระที่เป็นเจ้าสำนักปฏิบัติธรรม
แต่ว่าแม่ของสามเณรยืนยันนะว่า

กับที่พระรูปนี้ทำจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุดด้วยนะครับ
เป็นแม่ของเนรนะคะทำไมต้องแวะที่บ้านโคกงามคะ

ถึงเห็นไม่เห็นแต่การกระทำที่เขาทำกับลูกหนู
วันที่หนูไปรับหนูลูกหนูหนูลูกหนูก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันค่ะ
เพราะหนูไปเห็นเหตุการณ์ที่ลูกหนูโทรมาหาหนูวันนั้น

ถ้าหนูไปไม่ทันไม่รู้ว่าลูกหนูจะเป็นยังไงค่ะ
เพราะก่อนเกิดเหตุเด็กมันรุมกันอยู่ก่อนแล้วค่ะ
ไม่คือยังไงคุณคุณเข้ามาคุยกันได้ไหมเพราะ
ไม่อยากจะให้มันเกิดแต่ว่าหนูได้ยินคำพูดของลูกหนู
พูดให้แม่ฟังหนูรับไม่ได้การกระทำของเขาทำโหดร้ายกับลูกหนูเหลือเกิน
คุณผู้ชมคะส่วนที่วัดโคกงามพระสิริรัตนเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเลย
เป็นเจ้าอาวาสวัดพลชัยนะคะพอรู้ข่าวก็ทำการสอบสวน
พระวุฒิวรเชษโถที่ถูกกล่าวหาสุดท้ายก็ให้พระวุฒิลาสิกขาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
ทีมข่าวของเราก็เข้าไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอดีตพระวุฒินะคะ
ในวุฒิบุญชุมแสงค่ะนี่ภาพนี้พอเขาลาศิกขาแล้วเนี่ยเขาใส่ชุดขาว
แล้วเอาจีวอนคลุมหัวไว้แบบนี้ค่ะปิดหน้าหมดเลย
เนี่ยนักข่าวของเราก็เนี่ยพยายามจะถามพยายามจะคุยเดินตาม ก็ไม่พูดอะไรนะคะ
ก็พยายามจะถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ในวุฒิหรืออดีตพระวุฒิเนี่ยก็เดินหนี
เนี่ยติเดินตาม อดีตพระวุฒิเดินหนีปฏิเสธตลอดค่ะบอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิด
ส่วนพระประหลัดวิมลสุจิตโตเลขานุการเจ้าคณะอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยบอกว่า
ก็เลยสอบปากคำเพียงฝ่ายเดียวก็คืออดีตพระวุฒิ
พระวุฒิยืนยันว่าไม่ได้ก่อเหตุล่วงละเมิดสามเณรตามที่ถูกกล่าวอ้าง
เพียงแค่ทำพิธีลงนะที่หน้าท้องให้สามเณร
ซึ่งขัดแย้งกับข้อมูลที่ตัวแทนพระเคยสอบถามสามเณรที่ถูกล่วงละเมิดนะคะ
พอทางฝ่ายสามเณรไม่ไปเนี่ยก็เลยยังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าจริงแล้วมันยังไง
เพราะว่าก็มีข้อมูลจากทางฝั่งอดีตพระวุฒิฝั่งเดียวนะคะ
พระวุฒิเขาก็ลาศิกขาไปก็เป็นอดีตพระวุฒิแล้วนะคะ
ก็บอกว่าที่ลาศิขาเพราะไม่อยากจะให้ศาสนามัวหมอง
ก็ไปต่อสู้คดีกันก็ว่ากันไปในชั้นศาลอดีตพระวุฒิบอกแบบนี้ค่ะ
ครับตอนที่อดีตพระวุฒิเดินออกมานะ
เราไปถามว่าท่านท่านไม่ผิดแล้วท่านจะศึกทำไม
เขาก็ตอบว่าเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ตอบอย่างนี้ฮะ ใช่
ก็งงว่าอ้าวแล้วทำไมตอบแบบนี้นะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวเราล่าสุดเลยเดินทางไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ที่เกิดเหตุ
พบว่ามีสาราปฏิบัติธรรมสี่หลังนะฮะ
กุฏิจำวัดอีกกว่าสิบหลังตั้งอยู่ที่พื้นที่กว่าห้ามไร่
ก็สอบถามข้อมูลจากพระสงฆ์ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
สามเณรผู้เสียหายเนี่ยสร้างเรื่องถูกอดีตพระวุฒิล่วงละเมิดทางเพศ
เพื่อใช้เป็นข้ออ้างในการศึกออกจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนะฮะ
ส่วนรายละเอียดเนี่ยพระท่านเองก็บอกไม่ทราบ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทบุญชูมีศรีนะฮะรองผู้กำกับการสอบสวนสพโคกงามก็ระบุว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ปกครองของสามเณร
ส่วนสามเณรจะต้องใช้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพไปสอบปากคำเพราะว่ายังคงเป็นเยาวชนอยู่
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เมืองต้นหากพบว่ามีมูลความผิดจริงก็ต้องเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุไม่เกิน สิบแปด ปีแต่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีต่อไปนะครับ